เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

ให้ร้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คุณโจ้ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ ห้าพัน บาท
มนรักลูกทุ่งนะครับคือชื่อเพลงนะครับศิลปินก็คือคุณไพรวันลูกเพชรนะครับเป็นเพลงไตเติลหนังที่ดังที่สุดในประเทศไทย
สร้างประวัติศาสตร์เพลงไว้มากมายนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยครูภัยบูลบุตรขันได้แต่งเพลงนี้ที่แหลมฟาน
แล้วก็ครูพีราตรีบุภาเป็นคนทำดนตรี โดยใช้วงซิมโฟนีนะครับที่มันมีเสียงอะไรเยอะแยะเนี่ยนะฮะ ครั้งแรก ใหญ่
ของไตเติลหนังไทยและเพลงลูกทุ่งผมจำได้สนิทตอนนั้นอายุเจ็ดขวบอยู่สิงห์บุรี
ไปดูเรื่องนี้ครับมนต์รักลูกทุ่งยังเป็นวิกรู้จักวิกไหมฮะวิกก็คือโรงหนังที่พื้นเป็นดินแล้วก็มีไม้แล้วก็นั่ง

เขาคนบ้านนอกเราคนที่ไหน

ท้องทุ่งโอ้ริมบึงมีต้นตานมีอะไรสุดยอดนะฮะพี่โจ้กังวลเนื้อใช่ไหมฮะ

ก็เป็นอันว่าคุณโจ้ผ่านไปได้แล้วเพลงที่หนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณคุณโจ้มากนะครับสำหรับรายการร้องได้ให้ล้าน
นี่ถ้าเป๊กเป็นพี่โจ้นะ โอ้โหเป๊กกลับแล้วถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยจริงๆ จ้ะ
พี่ก็อยากได้อีกสักหน่อย
มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงความกดดันน่าจะน้อยลงไปได้
มาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

วาวรู้จักไหมคะคุณน้ำทิพย์

รู้จักเพลงนี้คิดว่าคุณโจ้เขาจะร้องได้ไหมฮะ
เพลงของศิลปินที่เขาชอบอยู่แล้ว

ห้าสิบห้าสิบ อีกแล้วห้าสิบอีกแล้ว ห้าสิบ

นี่ขนาดเขาบอกว่าเป็นศิลปินของพี่โจ้เองเลยนะ

ถ้าห้าสิบห้าสิบแบบนี้มีเวลาตัดสินใจแล้วนะครับ
เพราะว่าเขารอพี่โจ้อยู่

ตกลงว่าฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นครับ

ต่อไปนี้ก็เป็นสิทธิ์ของพี่โจ้นะครับ

ไม่รู้จัก ทางด้านล่างนะฮะเพื่อน

เพราะว่าอะไรจะได้กลับบ้านไป

โอ้ย

หมื่นบาท

ที่สองเพลง

สู้

ไม่ใช้

นะ

รัก

รักเธอ

นะ เธอ

บ้าง ไหม
รัก

เพ้อเพ้อ

ฉั

ฟ้า

นะ เธอ

คะ เพราะเนอะ ฟังเพลิน เพราะค่ะ ฟังเพลินค่ะ

ร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณโจ้

ไม่ใช้